มีคลิปเหตุการณ์ที่คนขี่รถจักรยานยนต์
ลงมาและใช้ของแข็งทุบกระจกของรถเก๋ง

เป็นเสียงกรีดร้องของผู้หญิงในรถ
เก๋งนะฮะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขากลัวเหลือเกิน
จริงผู้หญิงที่ร้องไม่ได้เป็นคนขับนะ
เป็นผู้โดยสารที่นั่งมาด้วย
แล้วก็ที่บอกให้พอแล้วพอแล้วคือห้ามคนของตัวเอง
บอกว่าอยากขี่ตามอยากขับรถตามไปเลย
แล้วดูสิคือเขาขับรถตามไปในช่องที่แบบย้อนสอนนะเมื่อกี้เห็นใช่ไหม คือ
คลิปจะเห็นคู่กรณีสองคันก็คือหนึ่งรถจักรยานยนต์กับสองรถยนต์
คันที่มีกล้องหน้ารถติดอยู่เนี่ย
แล้วก็เป็นคันที่ผู้หญิงนั่งมาแล้วก็ร้องเสียงดังแบบนี้นะครับ
คือรถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ซูซูกินะครับ
คันขับตามกันไปบนท้องถนน
ตอนแรกรถยนต์ซูซูกิ เหมือนจะขับขึ้นทางยกระดับ
หรือว่าทางด่วนศรีรัฐตรงแขวงตลิ่งชัน
แต่ปรากฏว่าอยู่อาจจะเปลี่ยนใจไม่ขึ้นทางด่วนแล้ว
ก็เบนหัวรถมาบนถนน
และปรากฏว่าไอ้หัวรถที่เบนมาเนี่ย
มันไปถูกรถจักรยานยนต์คู่กรณีที่เขาขับขี่มาอยู่
แต่ก็ไม่รู้นะว่าชนกันหรือเปล่า
หรือว่าแค่เบนหัวรถมา
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์โมโหไปด้วย
หลังจากนั้นคนขี่รถจักรยานยนต์จอดรถ
เดินเอาของแข็งมาทุบกระจกตรงประตูหลัง
ของรถยนต์ซูซิกิทันทีแล้วขี่จักรยานยนต์หนีไป
จากนั้นคนขับรถซูซูกิเนี่ย
ก็ขับรถตามรถจักรยานยนต์คันนั้นไป
แม้จะขี่ย้อนสอนไปตามถนนก็ตามก็ไล่ตามกันไป
ส่วนผู้หญิงที่กรีดร้องด้วยความหวาดกลัว
คือกลัวตั้งแต่แรกแล้วที่คนขี่รถจักรยานยนต์มาทุบกระจก
และสองกลัวแล้วทำไมคนของเรายังจะต้องขับรถ
ตามรถจักรยานยนต์คันนั้นไปอีกเดี๋ยวมันจะมีเรื่องบานปลาย
ใช่และสามคือขับไปย้อนสอน

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดทราบว่าผู้เสียหายคือเจ้าของรถยนต์ซูซูกิคัน
กล่าวได้ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนตลิ่งชันเรียบร้อยแล้ว
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามผู้ขี่รถจักรยานยนต์
และเป็นคนที่เอาของแข็งมาทุบกระจกรถซูซูกินะฮะมาสอบปากคำ
แล้วก็จับกลุ่มตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ